พาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าอุบัติเหตุ
ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นของ ยี่สิบแปด พฤษภาคม
ที่ผ่านมาบนถนนงามวงวานนทบุรี
เป็นเหตุการณ์รถเบนส์สีดำไปพุ่งชนรถกระบะ
และปรากฏว่ารถกระบะพลิกคว่ำ

คุณผู้ชม ออกมาจากรถนะพลเมืองดีไปช่วย
สุดท้ายน้องปลอดภัยเนี่ยวงกลมสีแดงแบบนี้ค่ะอุ๊ย
น้องออกหลุดออกมาจากรถกระบะ
แล้วรถเบ้นคันนี้ค่ะไปชนเข้ากับรถเก๋ง

เหตุการณ์มีคนเสียชีวิตด้วยหนึ่งคน
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บหลายรายนะคะ
ความคืบหน้าเรื่องของคนตายก่อน
ล่าสุดนะคะ ญาติได้นำศพคนตาย
ก็คือนางสาวจุรีรัฐผัดบัวอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
บำเพ็ญกุศลที่บ้านเลขที่ หนึ่งสามสอง หมู่
ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง
บรรยากาศในงานก็เป็นแบบนี้ค่ะ
เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะมีญาติพี่น้อง
แล้วก็เพื่อนสนิทมิตรสหายเดินทางมาร่วมไว้

บริเวณบนหีบศพของผู้ตาย
ครอบครัวได้นำตุ๊กตาตัวโปรดของผู้ตายมาวางไว้ด้วยนะคะ
ทีนี้นักข่าวของเราไปพูดคุยกับคุณพ่อของผู้ตาย
ก็คือนายเจริญผัดบัวอายุหกสิบสองปี
บอกว่าไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าเหตุการณ์แบบนี้
จะเกิดขึ้นกับครอบครัวคือยังตั้งตัวไม่ได้นะคะ
บอกว่าเมื่อคืนวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา

ได้เดินทางมากราบขอขมาศพ
แล้วก็กราบขอขมาครอบครัว
บอกว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเป็นอุบัติเหตุ

ถ้าพูดแบบนี้ก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของตำรวจ

ส่วนเรื่องของการเยียวยาทั้งผู้เสียชีวิต

คุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะต้องเดินทางไปกรุงเทพ

ทีนี้มาดูเรื่องของอุบัติเหตุ
ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่ามันเป็นอุบัติเหตุจริงหรือเปล่า
อ้างบอกว่าแก้วน้ำเป็นแก้วน้ำเก็บความเย็น
มันตกลงไปแล้วก็ไปขวางคันเบรก

อันนี้แหละเป็นประเด็นเราก็เลยไปสอบถามท่านนี้ค่ะ
อาจารย์พัฒนาเดชอาสาสรรพกิจ
อาจารย์บอกว่าไม่น่าจะใช่นะถ้าเกิดว่ามันไปค้างอยู่จริงเนี่ย
ไฟเบรกด้านหลังมันต้องสว่างคาไว้แบบนั้น
แต่ปรากฏว่าถ้าไปสังเกตตามคลิปเนี่ย
ไฟเบรกเนี่ยคุณผู้ชมดูนะ แป๊บเดียว แป๊บเดียว
ประมาณวินาทีเดียวแล้วก็หายไป
เหมือนชนแล้วไม่ได้เบรกด้วยซ้ำแตะเบรกนิดเดียว
อาจารย์ก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของคนขับรถเบนท์เนี่ย
กะระยะในการแซงพลาดมากกว่า
เห็นไหมคุณเห็นไหมเบรกนิดเดียวจริงเลย

ถ้าเกิดว่าแก้วน้ำไปคาไฟน่าจะคาค้างอยู่นะคะ
ถ้าการคาดเดาจากผมก็น่าจะเกิดจากการ กะระยะในการแซงพลาด
คือคิดว่าพ้นสองจิตสองใจว่างั้นเถอะเฮ้ยพ้นบอกว่าแตะเบรก
พ้นดีกว่ากดปืดไม่พ้น
คือเราใช้เท้าข้างเดียวนะฮะถ้าถ้าเป็นอย่างที่ว่า
ปล่อยจากคันเร่งเนี่ยรถมันลดความเร็วลงระดับหนึ่งละนะครับ
พอคุณมากดเบรกเนี่ยเอาละจะมีอะไรขวางหรือไม่
ไฟเบรกขึ้นแล้วเนี่ย คุณถอนเท้าจากแป้นเบรกมาทำไม
ถอนเท้ามาแล้วก็ไปกดคันเร่งด้วยนะครับเพราะรถมันไปต่อ
ผมต้องคาดเดาว่าเขาถอนเท้าจากเบรกมาเหยียบคันเร่งต่อเลยนะ
เพราะรถมันไม่ได้ชะลอความเร็วลงเลย
ก็น่าจะตกใจด้วยจังหวะนั้นเนี่ยจะแซงพ้นแซงไม่พ้นคือลังเลค่ะ
สุดท้ายเนี่ยก็เลยกลายเป็นอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ
ส่วนเรื่องของคดีความตำรวจก็ยังยืนยันนะคะ
บอกว่าจะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาคนขับรถเบนส์สีดำเนี่ยสามข้อหาคือ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์นะคะ
เบื้องต้นคนขับรถเบนท์ยืนยันบอกว่า
เดี๋ยวจะเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหากับตำรวจก็คือในวันพรุ่งนี้